คุณผู้ชมฮะไปดูปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะฮะลงไปในแม่น้ำ
ไม่ได้ไปงมหาศพไม่ได้ไปค้นศพแต่อย่างใด

ทรัพย์สินของคนที่ทำหล่นลงไป
มูลค่าเดี๋ยวนี้มันแพงนะมันเป็นหมื่นนะ
เพิ่งซื้อมาได้ไม่กี่วัน
เพิ่งเอามาฝึกเล่นได้ไม่กี่วัน
ตรงลานริมน้ำตรงนี้ปรากฏว่าไถไป
เอ้าสเก็ตมันไหลตกแม่น้ำ
ทีนี้จะทำยังไงฮะก็เลยขอความช่วยเหลือ
จากเจ้าหน้าที่กู้ภัยชุดปฏิบัติการพิเศษหน่วยกู้ภัยฉะเชิงเซา
ต้องส่งทีมประดาน้ำลงมาช่วยงมนะฮะ
คนที่ทำหายก็คือนายพิสิทธิ์หลีน้อยอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
เป็นเจ้าของเซิร์ฟสเก็ตเขาบอกว่าราคา สี่พัน บาท
งมขึ้นมางมขึ้นมาได้อันแรก

ทีนี้คุณพิสิทธิ์บอกอันนี้ไม่ใช่ของผมพี่อันนี้ไม่ใช่ของผม
แสดงว่ามีมีหล่นไปหลายรอบนะเนี่ยหลายอันนะเนี่ย
น่าจะมีหล่นลงไปหลายอันแหละเพราะว่าตรงนี้มันก็เป็นที่ที่หลายคนมาฝึกซ้อมเซิร์ฟสเก็ต
มันเป็นลานว่าง ใช่แล้วคงไถแล้วก็หล่นไป
แต่พอเจ้าหน้าที่เอาอันนี้ขึ้นมาพี่อันนี้แหละของผม

ราคา สี่พัน บาทผมเพิ่งจะซื้อเองนะครับ
ผมเอามาเล่นบริเวณนี้เขื่อนริมน้ำหน้าโรงพยาบาลพุทธโสธร
จริงผมทำหล่นไปตั้งแต่คืนวันอาทิตย์แล้วล่ะตอนช่วงประมาณสองทุ่มนะครับ
แต่ผมเพิ่งจะแจ้งไงคุณเพิ่งจะแจ้งแล้วก็นัดทีมประดาน้ำลงมาช่วยงมเมื่อวานนี้นะครับ ค่ะ

กว่าจะเจอเซิร์ฟสเก็ตของนายพิสิทธิ

ซึ่งระหว่างที่เจ้าหน้าที่งมค้นหาเซิร์ฟให้นายพิสิทธิ์

เจออีกเซิร์ฟหนึ่งจมอยู่ใต้น้ำด้วย

อันนั้นคงจมไปนานแล้วตะไข้จับแล้วนะฮะ
เอาเป็นว่าเขาบอกว่าเจ้าหน้าที่ฝากเตือนด้วยนะ
ถ้าจะเล่นเนี่ยหาที่ที่เหมาะสมนะครับ
คืออันนี้เซิร์ฟสเก็ตมันหล่นลงไปยังไม่เท่าไหร่
แต่ถ้าคนเล่นตกน้ำตกท่าลงไปด้วยมันอันตราย
เจ้าหน้าที่บอกพี่ก็ไม่อยากมางมพวกน้อง

ถือว่าเป็นทรัพย์สินที่ประชาชนร้องเรียนมา

ดิฉันดูที่เล่นตรงนั้นน่ะ ใช่แต่ว่ามันก็ดูเป็นลานที่แบบ ไม่น่าปลอดภัย
เป็นลานนะคุณแต่มันไม่มีที่กั้นอะไรเลย

ขณะคนเล่นเซิร์ฟสเก็ตริมทางเท้ายังตกไปที่ถนนได้เลย
ใช่ต้องระมัดระวังกันนะคะ